อ่าข่าวต่อไปเลยน้องยายามาแล้วคุณผู้ชมค่ะ
คืออย่างนี้จำได้ไหมมันมีประเด็นดราม่า ค่ะ
สี่ดาราสาวอักษรย่อมอม้า ใหม่มิ้นท์มิวมากกี้
เขาทำการตอบคำถามในรายการยูทูปของใหม่ดาวิกา
ใช่แล้วค่ะทีนี้ก็กลายเป็นดราม่าไฟลุกท่วมโซเชียลเลยคุณผู้ชม
โดยล่าสุดเนี่ยทำเอายายาอุรัสยาถึงกับงงเลยนะ
เพราะว่าโดนลากเข้าไปเอี่ยวเป็นดาราสาวที่มากกี้พูดถึงอยู่หรือเปล่า
ที่ว่ามีปากเสียงกันในห้องแต่งตัว
เมื่อวานนี้ค่ะน้องยายาออกงานอีเวนต์พรีเซนเตอร์แว่นตาพอดี
เจ้าตัวก็เลยชี้แจงว่าพี่หนูยังไม่รู้รายละเอียดเกี่ยวกับข่าวดราม่านางเอกสี่มอเลย
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยนะการทำงานกับหลายคนยายาเขาบอกแบบนี้ค่ะว่า
อาจจะมีทั้งแฮปปี้และไม่แฮปปี้อันนี้เป็นเรื่องธรรมดา
แต่ส่วนตัวแล้วคิดว่าไม่ใช่ตัวเองแน่นอนเพราะอะไร
เพราะพี่มากกี้คือเพื่อนร่วมงานที่ร่วมงานแล้วแบบมันง่ายที่สุดเลยอะ
ดังนั้นเรื่องดราม่านี้จึงตัดชื่อน้องยายาออกไปได้เลยค่ะ
พี่กี้คือแบบว่าเพื่อนรักคนหนึ่งของย่าค่ะ การทำงานกับกับหลาย ๆ คน
ก็ได้แต่ว่าแต่ว่าก็อาจจะไม่ถูกจริตกัน
ขนาดนั้นซึ่งเป็นเรื่องปกติเข้าใจได้ว่าทุกคนอยากรู้ว่าว่าว่าว่าว่าว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ค่ะ
ใจเลยนะคะ พี่กี้เป็นคนที่ทำงานด้วยง่ายที่สุด ever ever.
แบบเป็นคนที่เป็นเป็นคนชิลมากมากมากมากมากมาก
ค่ะก็เป็นการเคลียร์ของทางฝั่งน้องยายาไปนะคะ